เอาแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นกันมีการปรับตัวกันบ้างแล้วคือ
พ่อค้าแม่ค้าเริ่มใช้กล่องกระดาษกับจานกระดาษในการขายของ
ไม่ใช้กล่องโฟมกับจานพลาสติกจานโฟมต่างนานา

การกินข้าวเราไม่ใช้กระดาษไม่ใช้โฟมก็ได้
ใช้ใบตองก็ได้ แน่ห่อเป็นข้าวต้มมัด ใช่

นี่ข้าวต้มมัดไฮโซล้านนา

ก็มันแบบไฮโซคือทุกอย่างมันแบบเต็มที่
เครื่องถึงอะไรกล้วยชิ้นใหญ่ไฮโซถั่วอะไรอย่างนี้

เป็นข้าวต้มมัดไฮโซล้านนาเปิดขายที่เชียงใหม่ศิลาดล
เรือนไม้โบราณภายในโรงงานผลิตเครื่องเคลือบศิลาดล
ถนนดอยสะเก็ดบ่อสร้างตะบนป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยพาไปกินกันนะฮะแล้วก็เข้ากับกระแสช่วงนี้คือ
รักโลกนั่นเองใช้ใบตองนะครับ
ถ้าซื้อข้าวต้มมัดไฮโซต้องระวังไม่ใช่ระวังสิ
ต้องไปเคาะระคังที่ด้านหน้าก่อนคุณผู้ชมนะ
เจ้าของจริงจะออกมาแล้วก็เชิญเข้าไปซื้อข้างใน
หมายถึงว่าแกงขอซื้อข้าวต้มมัดหน่อยอะไรแบบนี้
การเรียกประมาณน่ารักอยู่นะฮะ
เจ้าของร้านเชียงใหม่ศิลาดลคือนางสาวทัศนียจานี่
แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองอะไรแบบนี้ล้านนาประยุกต์นะฮะ
เจ้าของสูตรข้าวต้มมัดไฮโซที่อร่อยที่สุด
เขาเคลมว่ามันเป็นข้าวต้มมัดที่อร่อยที่สุดในโลก

เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีทุกอย่าง
มีคุณภาพหมดเลยนะทั้งใบตองที่ใช้ห่อก็ปลูก

ไม่ได้ไปตัดตามข้างทงข้างทางไม่ใช่
กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้าที่คัดสรรมาใส่ไส้นะฮะ

แล้วก็ข้าวเหนียวนั้นเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูแม่โจ้
แล้วก็มีกะทิจากภาคใต้ที่ขาวข้นที่สุด

ใส่แทนถั่วดำที่เม็ดใหญ่ที่สุด
โอ้โห นี่คือความที่สุดอยู่ในนี้ มันก็เลยกลายเป็นไฮโซไง เออ อืมอะเขาห่อยังไงคุณ อ๋อ ค่ะ วิธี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
ไปด้วย อืม น่าทานจังเลยอะ โอ้โอ้น่าทานน่าทาน เม็ดเขาใหญ่จริงถั่วแดงอะ ใช่เท่านิ้วโป้งอะ ใบตรงใบตองมันก็หอมดีเหมือนกัน